ออกมาเผยแพร่เลยนะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดมีส่วนประกอบที่เป็นอันตราย

ซึ่งออกฤทธิ์เป็นยาระบายหรือยาถ่าย
ก็ทำให้เราขับน้ำออกจากร่างกายนะคะ
อีกสารหนึ่งคือไซบูทามินหรือยาลดน้ำหนัก
ก็มีฤทธิ์ที่ทำให้เราไม่อยากอาหารผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์สองตัวนี้
เขาบอกไซบลูทามีนฤทธิ์เยอะเลยนะ

ทำให้เราไม่อยากอาหารทำให้เราอ่อนเพลีย

ถูกต้องตัวหนึ่งเป็นยาถ่ายตัวหนึ่งกดประสาท
แล้วคือเขาบอกว่าห้ามนำเข้ามาในไทยตั้งแต่ปี๓๓แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าใครนำเข้ามานี่ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสองตัวนี้เป็นสารอันตรายมีผลข้างเคียง
ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ต้องมีคำสั่งแพทย์ออกมาเท่านั้น
เพราะฉะนั้นออยก็เลยประกาศเตือนให้ระมัดระวัง
เรื่องของการซื้อเอามาบริโภค
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีกับเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้
ตามพระราชบัญญัติอาหารซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วย
ก็ย้ำหน่อยฮะที่ออยออกมาพูดถึงเรื่องของอันตรายนะครับ
ก็ขณะรับประทานยาน้ำหนักจะลดลง
แต่ถ้าหยุดรับประทานยาน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ถ้าหยุดยาไปเลยจะเกิดโยโยเอฟเฟคผลข้างเคียง
จากการใช้ยาที่พบเคสต่างบ่อยนะฮะ
คือนอนไม่หลับเวียนหัววิตกกังวลตาพร่า
ติดต่อกันนานอาจทำให้ติดยาได้นะคุณ

ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
เรื่องของผลิตภัณฑ์ลีนทางออยเคยตรวจสอบก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
และมีการระงับมีการแจ้งเตือนไว้ด้วยอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่มีหนุ่มธุรกิจนะ
วัยสี่สิบกว่าปีที่ปฐุมธานี
ซึ่งเคยน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
แล้วก็อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในการลดน้ำหนักเป็นอาหารเสริมไปด้วย
ใช่คือเขาทานผลิตภัณฑ์นี้มาสองเดือน
แล้วพอหลังจากทานก็คือเสียชีวิต
แต่น้ำหนักเขาลงมาในสองเดือนลงมา เออใช่ ยี่สิบกิโล ใช่ไหม

แล้วก็อยู่ก็เสียชีวิตบนที่นอนทันทีนะครับ
จึงเป็นที่มาว่าผลิตภัณฑ์ลีนก็เลยมาดังในช่วงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็เป็นการตรวจสอบกันนะคะ
อย่างที่ข่าวบอกไปเยอะถึงสารตัวนี้ว่าอันตรายนะคะ
เราก็ต้องย้ำเตือนกันเพราะว่าสารบีคอซาดิลแล้วก็ไซบูทรามีน
ตอนนี้ได้เพิกถอนตำรับยาทุกชนิดในประเทศไทยคือห้ามจำหน่ายแล้ว
เพราะฉะนั้นที่มันมีออกมาก็แปลว่าอาจจะเป็นการเอามาแอบใส่ทีหลัง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็พูดถึงแล้วมันครอบคลุมมันเยอะจริงนะ
อาจจะตรวจตราไม่ถึงไม่ครอบคลุม
ก็ต้องเตือนกันเอาไว้ในส่วนนี้นะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณเรื่องของการนำมาโฆษณา
เขามีคนเนี่ยแคปมาเป็นเพจนึงนะคะ

ทั้งคุณหมอเอ่ยทั้งพยาบาลเอ่ยทั้งเพศรัชกรเอ่ย

แล้วก็ถือผลิตภัณฑ์อยู่ในร้านขายยาบ้าง
คือพอเห็นคุณหมอเห็นบุคลากรทางการแพทย์

คนก็เลยเข้าใจว่าอ้าวอย่างนี้แปลว่ามันปลอดภัยสิ
คุณหมอพยาบาลยังรีวิวเลย

พอมันเป็นกระแสในโลกโซเชียลไปเนี่ยคนเขาก็ไปจี้นะ
ว่าทางสภาวิชาชีพจะต้องเอาผิด
เรียกคนกลุ่มแบบนี้ว่าเหลือบในชุดขาว
ออกมาโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารเสริมยี่ห้อลินเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็บอกว่าพอบุคลากรทางการแพทย์
หมอเพศศาสตร์เทคนิคการแพทย์สาธารณสุข
รีวิวให้กับลูกค้ามาซื้ออาหารเสริมยี่ห้อนี้อย่างแพร่หลาย
มันเหมือนกับเป็นการเอาวิชาชีพไปการันตี
ขนาดหมอยังแนะนำเลยแล้วทำไมคุณจะไม่เชื่อล่ะ
เหมือนกับเป็นการประกันว่าอาหารเสริมยี่ห้อนี้มันปลอดภัย
มันได้มาตรฐานมันรับประทานได้มันลดน้ำหนักได้
ทั้งก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าอาหารเสริม
ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามกินแล้วมันไม่ได้ช่วยลดความอ้วน

เป็นเสื้อกาวสีขาวแบบนี้แล้วก็อวดอ้างสรรพคุณของลีน
อย่างเช่นอะไรบ้างคุณผู้ชมดูนะดูภาพประกอบ
แล้วก็มีคำอวดอ้างเป็นแคปชั่นว่า
กินแล้วพุงยุบหน้าเรียวผอมทันใจ
ร้านขายยายังมีขายแล้วจะไม่ปลอดภัยได้ยังไง
อกจากนี้เชิญชวนด้วยค่ะคือขยายเครือข่าย
ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเอาติดต่อมาได้เลย
รายได้หลักล้านมีของรางวัลตอบแทน
ทั้งทองทั้งสร้อยทั้งกำไรทั้งกำไรทั้งแหวน
ตั้งชื่อทีมให้ดูน่าไว้วางใจ
อย่างเช่นคุณสืบสกุลอยากสมัครทีมนี้ไหม?
ทีมหมอเงินล้านทีมพยาบาลสายดีด

ใช่ค่ะแล้วเพจเขาก็ลงข้อความทิ้งท้ายโพสต์เอาไว้
คือจี้ไปถึงสภาวิชาชีพ
บอกว่าอยากให้จัดการกับคนกลุ่มนี้
แล้วก็ใช้คำพูดว่าคนกลุ่มนี้คือเหลือบในชุดขาว
คือเหมือนกับอาศัยเครื่องแบบมาทำมาหากิน
แล้วก็บอกอีกด้วยบอกว่าพวกคุณมีหน้าที่มาทำให้คนสุขภาพดีขึ้น
ไม่ใช่มาสวมกาวแล้วก็หลอกให้คนเชื่อแล้วขายของที่ทำลายสุขภาพ
คุณคือฆาตกรภัยเงียบที่เอาอาชีพมาทำร้ายผู้บริโภค

ทางด้านรองเลขาธิการแพทยศภาเขาก็บอกนะคะ
เกี่ยวกับข้อห้ามเรื่องของจริยธรรม
คือมันห้ามอยู่แล้วว่าห้ามใช้คำว่านายแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงไปโฆษณา
เขาก็เลยไปตรวจสอบว่าคนกลุ่มนี้
ที่ใส่เสื้อกาวเนี่ยเป็นหมอจริงหรือเปล่า

ซึ่งปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นการแอบอ้าง

ดังนั้นแนะนำเลยนะคะถ้าเกิดจะตรวจสอบ

ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของแพทยสภา
คือมีช่องเลยให้กรอกชื่อนามสกุลคุณหมอลงไป
หลังจากนั้นเว็บจะบอกมาเลยว่าเนี่ย

ขึ้นรูปมาเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไหน
แต่ใครที่มีการแอบอ้างแบบนี้
จริงแพทยศภาก็สามารถดำเนินการ

เพราะว่าทำให้วงการแพทย์เสียหาย
แล้วเราจะเชื่อใครได้บ้างคะเนี่ย

นอกจากดูสลากฉลากข้างกล่องแล้ว

ถ้าเป็นไปได้ถ้าโทรศัพท์สอบทับคือ

กว่าจะซื้อลงทุนซื้อสักหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ

ไอ้ผลิตมันตรงกับที่ระบุไว้ข้างกล่องหรือเปล่า

ตอนนี้สังคมมองไปที่ต้นทาง

ทางหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะ

ประเด็นดราม่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ลีน

เพราะว่ามีคนที่เคยเป็นตัวแทนจำหน่ายออกมาแฉ
แฉว่าตอนช่วงที่จำหน่ายก็ขายดิบขายดี
ลูกค้าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงที่จะลดความอ้วนเนี่ย
ก็ซื้อใช้กำไรก็ดีนะครับ
แต่สิ่งที่รู้ทีหลังและทำให้เธอหยุดขาย
นั่นก็คือความอันตราย

รู้เลยว่าใส่หมายเลขสลากออย
ก่อนที่จะขอจดแจ้งจริงซะอีก
และนำตราฮาร้านที่ใช้ในน้ำปลามาสวมรอย
คือแปลว่าตาฮาล้านไม่ได้ขอสำหรับผลิตภัณฑ์ลีน

แล้วก็เอาอันนั้นมา มาติดที่ผลิตภัณฑ์

เลขจดแจ้งสวมอะไรหมดเลยนะฮะ

ก็ตัวแทนจำหน่ายซึ่งเป็นอดีตตัวแทนนะฮะ
ออกมาแฉนะครับว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อลีน
มีการสวมทะเบียนจดแจ้งออยที่ผลิตภัณฑ์

จึงจัดการไปขอจดทะเบียนทีหลัง
ไม่เท่านั้นนะครับยังนำตราฮาร้านของน้ำปลายี่ห้อหนึ่งมาสวมรอย

โดยเธอบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้รับทราบมาจากเพจดัง
และเมื่อตรวจสอบเองก็ปรากฏว่า

ฟังเสียงอดีตตัวแทนจำหน่ายเธอออกมาแฉหน่อยฮะ
ก่อน สวมเสร็จเพิ่ง
แล้วแล้วก็มาขอทีหลังถูกไหม ใช่ค่ะเพิ่งมาขอทีหลังเพิ่งมาขอต้นปีนี้ ขายไปแล้ว ขายไปแล้วแล้วคืออ่าวเล่ากอยตอนแรกนี่คือของอะไร แล้วมาขอต้น โอ้ยขาย

อดีตตัวแทนจำหน่ายยังเปิดเผยด้วยนะครับว่า
หลังทำการตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดังกล่าวเป็นไปตามที่เพจดังแจ้งมาจริงหรือเปล่า
แล้วพอตรวจสอบแล้วเออมันจริงนะฮะ
ผลิตก่อนที่จะไปจดออยแล้วก็สวมเรื่องของเครื่องหมายฮาระเนี่ยนะครับ
ก็เลยหยุดจำหน่ายฮะหลังจากที่เธอขายมานานกว่า สาม เดือน
หลังจากนั้นก็มีเครือข่ายที่ทำการขายด้วยกันมาต่อว่าเธอ
หาว่าอ้าวหยุดจำหน่ายทำไมล่ะไปเชื่อข้อมูลจากเพจผีทำไมนะฮะ
ก็ต่อว่าเธอเยอะเลยนะครับฟังเสียงที่เธอโดนต่อว่าหน่อยฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเราเลิกขายแล้วเนี่ย
ทางลูกข่ายหรือว่าอะไรของเราเนี่ยเขามีการต่อว่าอะไรเรามั้งไหมฮะ
ก็จะมีโพสต์เน็ตนิดๆหน่อยๆอะค่ะ อืมโพสต์ทำนองยังไงบ้าง
ประมาณว่าแบบ
ข่าวเกินไป ฟังข่าวจากเพจผีอะไรเงี้ย
คือที่เราถอนตัวเราก็ไม่ได้ประกาศอะไรยังไงนะคะแต่คือเราก็ส่งของคืนแค่นั้นเองแล้วเวลาเขาโพสอะไรมาเราก็ทำเป็นไม่เห็นซะ
แค่นั้นเพราะไม่อยากต่อปากต่อคำแล้วมันกระทบหลายอย่าง
ตัวแทนจำหน่ายยังเปิดเผยอีกนะครับว่าที่ผ่านมามีลูกค้าคนหนึ่ง
ก็ซื้อผลิตภัณฑ์ไปทานแล้วก็บอกว่าอาการข้างเคียงก็คือมีอาการเวียนหัว
แล้วก็มีอาการวูบเหมือนจะไม่สบายด้วยนะครับก็เลิกกินผลิตภัณฑ์
แล้วก็โทรมาต่อว่าเธอเหมือนกันนะครับ
แล้วพอรู้ไหมฮะมันมีสารอะไรบ้างในในในยี่ห้อลินเนี่ย ที่ทำให้เรามีอาการแพ้
จากตามข่าวจากตามเพจมันก็จะเป็นไซบูทามีนนะคะ มัน
มันสารกดประสาททำให้ไม่อยากอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ
นี่แหละฮะกดประสาททำให้วิตกกังวลคลื่นไส้อาเจียน
อาจจะติดยาได้ด้วยซ้ำตามที่ออยเตือนนะครับ
ตัวแทนจำหน่ายบอกด้วยว่าก่อนเรื่องจะเกิดขึ้น
ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์นี้ลีนขายดิบขายดีมากคนนิยมมาก
ลูกค้าส่วนใหญ่มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ต้องการจะลดน้ำหนักลดความอ้วนนะครับ
ขายได้กว่า สามร้อย กล่องในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก่อนจะเลิกขายนะ
โดยได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อ สิบ กล่อง เท่ากับได้กำไรกล่องละประมาณ
สิบ บาท ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งนับว่าทำกำไรได้เป็นอย่างดีสำหรับผลิตภัณฑ์
บอกว่าเครือข่ายที่รู้จักกันมีอยู่ทั้งในและมีอยู่ทั้งในต่างประเทศ
ที่ยังขายอยู่ และก็ที่เลิกขายไปบ้างแล้ว

คือเท่ากับสินค้ามันกระจายออกไปเยอะเลยทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยคุณ
พ่อค้าแม่ค้าบางคนบอกว่าเลิกงานประจำมาขายผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
เออนะครับ พอพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ลีนมันก็ต้องโยงไปถึงเรื่องของการเสียชีวิตของนักธุรกิจที่ปทุมธานีนะ
ที่เลยนะไปตรวจสอบเองไปติดตามเรื่องนี้เองนะคะว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของนักธุรกิจรายนี้นี่มาจากอะไรกันแน่นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางญาติเองก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้หรือเปล่า
โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปที่วัดบัวแก้วเกษตร บัวแก้วเกษร
ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
เพื่อสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของนายประพัฒน์ลำไยนักธุรกิจ สี่สิบแปด ปี
ที่เสียชีวิตในห้องนอนเมื่อช่วงเช้ามืดวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าผู้ตายอาจจะกินยาลดน้ำหนักจนเสียชีวิต
ตอนนี้ต้องรอผลผ่าชนสูตรแล้วก็รอผลตรวจเลือดก่อนนะคะ
ซึ่งในช่วงของการพบศพทางภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ให้การ
บอกว่าสามีของเธอทำธุรกิจส่วนตัวนะครับปกติสามีเป็นคนขยันขันแข็งนะ
ชอบออกกำลังกายเป็นประจำช่วงหลังมีปัญหาน้ำหนักตัว
ชนิดมาทานประมาณสองเดือนน้ำหนักก็ลดลงไปเยอะ
และก่อนเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบหก เมษายนสามีไปออกกำลังกาย
และกลับมาพักผ่อนเหมือนปกติจนกระทั่งในช่วงเวลาตี๓
เกิดการเสียชีวิตโดยที่คนในบ้านตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียชีวิต
เพราะว่าสุนัขที่ตัวสามีมีอาการแปลก
คือเห่าตอนตีสาม ทั้งหอนทั้งอะไรไม่รู้นะ
ทีนี้ก็เลยต้องมาดูต่อไงว่ากรณีนี้ผู้เสียชีวิตเขามีอาการ
แสดงอะไรออกมาหรือเปล่าสุนัขมันถึงเห่าแบบนี้
ปรากฏว่าขึ้นไปดูแล้วก็นอนแน่นิ่งเนี่ยนะคะ

แต่ก่อนจะเสียชีวิตเรื่องของอาการสำคัญนะครับ
ค่ะเบื้องต้นแพทย์ก็ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจล้มเหลวนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกวิรัชัยก็บอกว่า
ถ้าสาเหตุการเสียชีวิตของนายประพัทธ์เป็นเพราะผลิตภัณฑ์นี้จริง
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปไปฟังเสียงกันค่ะ
ของยาตัวนี้นะครับจะทำให้เกิดการ เต้นของหัวใจผิดปกติแล้วก็ระบบการทำงานของหัวใจล้มเหลวรวมทั้งการไหลเวียนของเลือดผิดปกติด้วยแล้วก็ผลข้าง
เคียงก็จะมีอาการชักกระตุกแล้วก็ ถึงแก่ความตายครับ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ ชมหลังจากนี้ก็คือจะต้องไปตรวจสอบเรื่องของผลเลือดครับ
ว่าในผลเลือดของผู้ตายเนี่ยมันมีส่วนผสมหรือมีสารของตัวยาตัวลีนเนี่ย

โดยเฉพาะไอไซบลูทามีนนะ
กับสาโคตินนะครับ
ซึ่งเป็นยาที่ออกฤทธิกระตุ้นประสาทนะ
อันหนึ่งระบายอันหนึ่งกระตุ้นประสาท
แล้วก็ต้องห้ามในสหรัฐต้องห้ามในบ้านเรา